เราตามให้ต่อนะคะสำหรับคลิปที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
และเรานำเสนอข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
ก็คือกรณีคนขับรถเก๋งป้ายแดงคันนี้ค่ะ
ลงมาต่อว่าคนขับรถกระบะคู่กรณีนะคะ
โดยบอกว่าตัวเองเป็นอาจารย์พิเศษ
เป็นผู้บรรยายพิเศษตามสถานที่ต่าง
ในช่วงที่ต่อว่ามีการหลุดคำว่าคอวยออกไป

คำว่าคอพยของเขาคือคิดวิเคราะห์แยกแยะ
คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วเขาบอกว่าคือทีมข่าวของเราตามไปเจอเขาแล้วนะ
เขาบอกว่าคลิปนี้ทำชีวิตเขาพังค่ะ

โดยเฉพาะกระแสที่มันตีกลับไปที่คนขับรถป้ายแดง

ทีมข่าวของเราตามไปเจอแล้วนะคะ

ทราบชื่อนายชัยชนะกีรติจิระนันค่ะ

ตัวเขาเองพาผู้สื่อข่าวกลับลงไปที่เดิม

เกิดเหตุพาไปดูซิวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็จอดรถเลยนะเหมือนวันที่เกิดเหตุเลย
ลงมาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังค่ะบอกว่าตัวเขาไม่ผิด
ไม่ได้ขับรถตัดหน้าไม่ได้กลั่นแกล้งคู่กรณี
ตอนนั้นน่ะมีรถจักรยานยนต์สวนทางมา
ประกอบกับมีรถซาเล้งและรถกระบะขวางอยู่ด้านหน้า
เขาก็เลยขับรถช้าเบรกชะลอเอาไว้
คู่กรณีมาที่ด้านหลังน่าจะคิดว่าเขาขับช้า
ก็เลยบีบแตร่ใส่เขาก็เลยจะต้องลงไปเคลียร์
แล้วเกิดเหตุบานปลายขึ้นฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ตามที่คุณเห็นในคลิปนั่นผมพูดจริง
แล้วมันก็มีท่ายียวนหลังโทรศัพท์
เพื่อเป็นการ ยั่วยุรวมทั้งการใช้คำพูดว่า
มึงขับรถป้ายแดงโง่มึงขับรถอย่างนั้นอย่างนี้
ผมก็เลยเกิดวิวาทะก็บอกว่าได้ถ้ามึงจะให้กูพูดก็
หรือคอวยคิดวิเคราะห์และแยกแยะ
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนท้องถนนทุกวันนี้มันเกิดจากอะไร
ทำไมทำไมคุณต้องวิ่งมาด้วยความเร็วที่มันไม่ปลอดภัย

และจากคลิปที่ เกิด ขึ้น เขาบอ กว่าชีวิต เขาพัง ตาม ที่คุณเห็นในคลิป นั่นน่ะผมพูดจริง
พังแบบ ไหนเขา บอกแบบนี้ นะคะ แล้วมันก็มีท่ายียวนหลั
พอโซเชียลมันกระจายออกไปสื่อต่างนำเสนอข่าว

แฟนสาวที่อยู่กินกันมากว่าสิบปีบอกเลิก
ด้วยเรื่องคลิปคลิปนี้แหละคลิปคอวยนี่แหละ
ตอนนี้ชีวิตพังแล้ว
เรื่องนี้เขาขอโทษครอบครัวขอโทษสังคม
พูดออกไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ส่วนเรื่องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สพเมืองนครราชศรีมา
ก็เพราะว่ามีคนมาคุกคามทั้งในชีวิตจริง

เขาก็เลยบอกต้องแจ้งความเอาไว้ก่อนนะคะ
แม้ว่าจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม

จากพาไปดูจุดเกิดเหตุแล้ว
กลับไปดูซิที่บ้านเป็นยังไง

ตอนนี้เป็นแกลลอรี่ต้นไม้อวบน้ำนานาชนิด

ได้รับการรับเชิญเป็นวิทยากรพิเศษ
สถาบันการศึกษาหลายแห่ง

ศิลปะเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา
ศิลปะเนี่ยไม่ได้เอาไว้เฉพาะที่แกลลอรี่ที่บ้านเท่านั้นนะ

ขายทั่วโลกค่ะ
ก็เป็นโอกาสที่ให้

เดี๋ยวเราพยายามติดต่อฝ่ายคนขับรถกระบะนะ